แต่เรื่องต่อไปเมื่อกี้นี่ย่านาคงงใช่ไหม
เรื่องนี้หลานแบกคุณยายไปเต้นหน้าฮานหมอลำเลยจ้า

น่ารักน่าเอ็นดูไหมล่ะ
นี่ตอนเข้ามานี่โบกไม้โบกมือ

นี่คุณยายน่าจะเป็นขาแบบว่าดูหมอลำเก่า
แล้วหมอลำมาแล้วพายายไปดูหน่อยได้ไหม
หลานก็เลยแบกยายมาเลยจ้ะ

แล้วคุณยายคุณยายเต้นได้แข็งแรงมาก

ถ้าเกิดคุณผู้ชมจำคุณยายได้นะ

แกเคยไปเต้นในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง คุณคุณ อ๋อจำได้แล้ว
ชาวเน็ตหลายคนก็ถ่ายคลิปมาแล้วพอเห็นคลิปนี้ก็เลยเข้ามาคอ
กันหลากหลายข้อความส่วนมากจะบอกว่าเอ็นดูทั้งคุณยาย
หลานี่บางคนบอกเจอตัวตึงแล้วแล้วหลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วดูน่ารักเนอะดูมีความสุข
ดูแลคุณยายอย่างดีมากดูแล้วก็ยังยิ้มตามเราดูเราก็ยังยิ้มตามเลยคุณดูสิ ค่ะ เนี่ย หลานเนี่ยก็ต้อง

ส่วนคุณยายก็คือตัวตึง

สนุกสนานเป็นสองวัยที่หัวใจเดียวกัน
ใช่แต่ว่ามาดูงานหมอลำได้เหมือนกันนะ
อยู่ร่วมกันแล้วก็เต้นด้วยกันน่ารักมากเลยนะคะ

จะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วไปเต้นหน้าห้านกับร้านแบบนี้บ่อยเด้อ